บริเวณหน้าอนุสาวรีปราบฮ่อเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
สถานที่ตั้งรูปหล่อสำลิดหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย
ร่วมกับจังหวัดหนองคายจัดพิธีทำบุญถวายพระตราหารเพล
พระสงฆ์สิบรูปเนื่องในพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
คู่ขนานกับพิธีที่จัดขึ้นในจังหวัดขอนแก่น
โดยมีผู้มาร่วมงานจำนวนมาก
ก่อนหน้านี้ได้มีการนำรูปหล่อหลวงพ่อคูณ
จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
มาตั้งไว้ให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้สักการะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
โดยจะตั้งไว้จนถึงช่วงเย็นวันที่ สามสิบ มกราคมนี้
ซึ่งเป็นวันนำเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
ลอยอังคารในแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย
ชาวบ้านในจังหวัดนครราชศรีมาต่างทยอย
เดินทางมาขึ้นรถบัตรที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัด
ซึ่งนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัด

เพื่อให้ประชาชนเดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่

ซึ่งจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
ส่วนประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งใช้รถยนต์ส่วนตัว

และบางส่วนเดินทางโดยรถไฟฟรีตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
นอกจากนี้มีประชาชนอีกจำนวนมาก
ที่ไม่สะดวกจะเดินทางไปร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ได้เดินทางไปร่วมในพิธีวางดอกไม้จันทร์
ที่วัดบ้านไร่ในอำเภอด่านขุนทดแทน